แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะบางครั้งต้นเรื่องอะ
ตัวอุบัติเหตุมันนิดเดียวมันแค่เฉียวชน
แต่ปัญหาที่มันตามมาคือคนอารมณ์ร้อนหัวร้อน
จากเรื่องเล็กมันเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครปฐมค่ะ ไม่ได้หรอกว่าโดนรถผมอะ
นี่ค่ะคือจริงแล้วจะมีอยู่สามคลิปนะคะ
ที่เขาโพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์
ก็จะมีตัวคนที่ถ่ายคลิปจะถ่ายไปให้เห็นผู้ชายที่ใส่เสื้อสีขาว

ประเด็นคือผู้ชายคนที่ถ่ายคลิปเขาบอกว่า
ผู้ชายเสื้อสีขาวขับรถไปเฉียวชนรถเขา

แล้วขับหนีไม่ยอมจอดแล้วลงมาเคลียร์
แต่ผู้ชายเสื้อสีขาวก็โวยวายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
เขาโวยวายบอกว่าคือเขามีประกัน
เขาไม่ได้หนีเขาแค่รำคาญ

แต่สุดท้ายมันเลยกลายเป็นว่าโอ้โหด่ากันไปด่ากันมามีคำหยาบคล้ายด้วยอะค่ะ
ผู้ชายคนที่ถ่ายคลิปเป็นคนเอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์นะคะ ครับ
แล้วก็มีแคปชั่นบอกว่าชนแล้วหนี
บอกว่ามีประกันแล้วมาบอกว่ารำคาญ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่งจังหวัดนครปฐมค่ะ
เจ้าของคลิปบอกว่าคือสุดท้ายแล้วเนี่ยนะ
ก็เรียกประกันมาเคลมจนได้
แต่กว่าจะเรียกประกันมาเคลมมีปากเสียงกันก่อน
ทะเลาะกันก่อนด่ากันหยาบคล้ายก่อน
เขาก็เลยงงไงคะว่าถ้ามีประกันก็ใจเย็น
ก็จอดรถคุยกันรอประกันมามันก็จบไหมคะ
ทำไมทำเรื่องง่ายให้มันเป็นเรื่องยาก
นี่ค่ะคือพอประกันมาแล้วมันก็จบจริงอะค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกว่าต้นเรื่องมันนิดเดียว
มันเฉียวชนนิดเดียวไม่ได้เป็นการชนแบบใหญ่โตด้วยค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บด้วยนะคะ

อันนี้ในมุมที่เจ้าของคลิปเขาบอกนะ

ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนอะใช้รถใช้ถนนนะคะ ครับ
ก็ต้องใจเย็นค่ะ